ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครพนมเป็นเหตุการณ์ที่มันเศร้าสลดใจจริงค่ะ
พ่อเอาเชือกรัดคอลูกชายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง จนลูกเสียชีวิตนะคะ ครับ
หลังจากนั้นพ่อเอามีดปาดคอตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย
คาดว่าเป็นความเครียดจากเรื่องหนี้สินแล้วก็อยากจะคล้ายกับคิดว่าปลดปล่อยลูกจากความทุกข์ทรมานที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานแบบนี้ค่ะ ครับ
ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้าสลดใจเหลือเกินนะคะ
ครอบครัวก็นำศพของนายอนันทชัยอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกชายอะค่ะที่ป่วยติดเตียงอะค่ะ
รวมถึงตัวคุณพ่อคือนายทองสวัยอายุห้าสิบสี่ ประกอบพิธีทางศาสนาคือบำเพ็ญกุศลคู่กันเลย
ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ อยู่ที่ตำบลนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะเหตุการณ์ก็คือพ่อเอาเชือกรัดคอลูกจนลูกตายแล้วก็ปาดคอตัวเองตายตาม
เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเมื่อวานตำรวจสพนาว่าไปตรวจสอบ
นายอนันทชัยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะ ถูกแขวนคออยู่กับเตียงด้วยเชือกไนลอนอยู่ด้านล่างของบ้านนะคะ ครับ
บ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรในที่เกิดเหตุ ส่วนศพของพ่อ ก็นอนเสียชีวิตอยู่ที่ศาลาริมสระน้ำสาธารณะห่างจากบ้านไปสองร้อยเมตรสภาพศพคือมีดเชือดคอเกือบขาดเลือดไหลนองเต็มพื้น ใกล้ๆศพของพ่อมีมีดที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่เล่มหนึ่งก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้าน

แล้วไม่ต้องรีบกลับนะ ไปดูนาไป แล้วก็เดินกลับไปไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านนิดหน่อย แล้วตัวนายทองสวัยก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน พอภรรยาของนายทองสวัยกลับมาปุ๊บสิ่งที่เห็นก็คือนายอนันทชัยถูกเชือกรัดคอเสียชีวิตอยู่ที่เตียง ส่วนตัวนายทองสวัยเอามีดเชือดคอเสียชีวิตอยู่ที่ศาลาริมน้ำ ให้อาหารไก่ที่บ้านแฟนนู่น มึงกลับมานานไหมแกถามพี่พี่ถางถางดาย่าทำไมข้างบ้าน
รอบบ้านเลยอะ เฮ้ย พี่เผื่อพี่น้องจะมาแกบอกอะ
สงสัยแกจะผูกแขนไอ้ไอ้ที่อีกแล้วอ่าเพราะว่าแกมัดแขนบ่อยอ่า
วานนี้ พี่ทำอะไรอะ เทเยี่ยว มึงจะไปไหน
จะไปให้อาหารไก่บ้านแฟนนู่นเลยพี่วะมึงกลับมานานไหม
ไม่กลับมานานพี่บอกแค่นี้ถามเราอีกว่ามึงกลับมานานไหม
ไม่กลับมานานพี่เพราะผมต้องกลับมาคนเดียวฝ่ายนี้เนี่ย
คุ้มนี้นี่เหลือผมเพราะว่าผมต้องเล่นข้าวน้ำไก่ตี
ชนผมผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน ด้านนางสังวรวัยห้าสิบสี่ปี
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ก็บอกกับทีมข่าวว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้ล่ะค่ะ
กลายเป็นอัมพาตท่อนล่างนอนติดเตียงครอบครัวช่วยกันหาเงินมารักษา
พ่อกับแม่ผลัดกันดูลูกชายต้องพลิกตัวทุกสองชั่วโมงกลัวเป็นแผลกดทับ
ที่ผ่านมาขายที่ดินขายวัวมารักษาลูก
จ่ายค่างวดรถของลูกที่ประสบอุบัติเหตุที่ยังเหลือค่างวดอีกตั้งเจ็ดแสนกว่าบาท
สามีเลยเครียดปัญหาหนี้สินเครียดมากรับไม่ได้ด้วยที่ลูกชายเป็นอัมพาตท่อนล่างนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุนี้
ไม่เคยบ่นค่ะ ก็มีแต่เคย ถามปรึกษากันว่าจะหาเงินที่ไหนมารักษาลูก
อย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าหาไปเรื่อย

ช่วยเหลือไปอยู่มันก็เกินไปค่ะถ้าคนเดียวยังพอไหวอยู่ นี่ไปทีเดียว

บางวันก็เออถ้าผมมีเวลาว่างหน่อย
แกก็ยิ้มอะไรให้ดีอยู่
แกก็ น่าจะเครียดแกก็

นั่น เหมือนกับแกเครียดอะไรมากหลายสิ่งหลายอย่างไงพี่
แล้วก็ต้องมาดูคนป่วยอะไรอย่างนี้ด้วย

ซึ่งศพของพ่อลูกคู่นี้ครอบครัวจะสวดพระพิธรรมศพ

ชาปนกิจที่ป่าช้าของหมู่บ้านพรุ่งนี้ค่ะ